มาดูความคืบหน้ากรณีที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นไปทำร้ายชายพิการจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็โอ้โหคนวิจารณ์กันหนักเลยว่าพฤติกรรมโหดเยี่ยมนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจนครบาลโชคชัยนะคะ
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดทั้งหกคนแล้วนะคะ
โดยสี่ในหกผู้ต้องหาเป็นลูกหลานตำรวจนี่แหละค่ะ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เลยยืนยันย้ำชัดว่าไม่เลือกปฏิบัติ
และจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ประชุมร่วมกับตำรวจนครบาลโชคชัย
ในคดีที่ผู้ต้องหาหกคนก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
นายสมเกียจศรีจันทร์ชายพิการจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
จากนั้นมีการนำตัวผู้ต้องหาห้าคนมาแถลงข่าวค่ะ
ทั้งห้าคนนี้ประกอบไปด้วยนายอัครเดชทัศนะ
นายมนมณัฐแสงโพ นายจตุพรจันโสภา
ขณะที่นายเพียรพลยศพงศ์อนันต์
ผู้ต้องหาคนที่หกยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ

ก็รู้ว่าก่อนก่อเหตุกลุ่มผู้ต้องหา
ไปพูดจาแซวนายสมเกียรติจนเกิดมีปากเสียงกันค่ะแซวกันอยู่ที่บริเวณหน้าร้านขนมปังหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับไป
นั้นนายสมเกียจยังคงติดใจตามไปต่อว่ากลุ่มผู้ต้องหาที่หน้าบ้าน
แล้วก็พูดจาท้าทายทำให้กลุ่มผู้ต้องหานำอาวุธมีด
และติดตามนายสมเกียจกลับไปยังหน้าร้านขนมปังแล้วก็ทะเลาะวิวาทกัน
จนเป็นเหตุทำให้นายสมเกียจได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
นี่เป็นการให้ปากคำของกลุ่มผู้ต้องหานะคะ
ซึ่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่า
แม้สี่ในหกคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุจะเป็นลูกหลานของข้าราชการตำรวจ
ก็ขอให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของการดำเนินคดี
ยืนยันว่าพร้อมให้ความเป็นธรรมตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
หากตรวจสอบแล้วว่าใครกระทำความผิด
ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่มีการละเว้นค่ะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาบุกรุกพร้อมกับเร่งสอบปากคำพยานผู้เห็นเหตุการณ์
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อนำมาประกอบหลักฐานเอาผิดกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
นายเมธัศนผลประเสริฐหลานของผู้เสียชีวิต
เปิดเผยว่าครอบครัวมีอาชีพขายขนมปังมาสามปีแล้วนะคะ
ที่ผ่านมานายสมเกียจไม่เคยมีปัญหากับใคร
กระทั่งวันเกิดเหตุนายสมเกียจได้มาบอกว่า
มีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่น
นายสมเกียจต้องการให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาขอโทษ
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้พูดจาเชิงดูหมิน
แต่ว่าในเวลาต่อมากลุ่มวัยรุ่นได้เข้ามาหาเรื่องที่ร้านจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นขณะเกิดเหตุตัวเองก็เข้าไปห้ามค่ะแต่ว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้อาวุธมีดชี้มาที่หน้าแล้วก็ขู่ทำร้ายด้วย
แล้วก็พบว่ากลุ่มคนร้ายที่ใส่เสื้อสีแดงมีอยู่คนหนึ่ง
ใช้มีดแทงบริเวณลำคอของนายสมเกียจจนเสียชีวิตค่ะ